คุณผู้ชมฮะในช่วงที่ฝนตกหนักแบบนี้น้ำก็ท่วมหลายพื้นที่อะเนาะ
เรื่องของโรคภัยที่มากับทางน้ำเนี่ยก็ต้องระมัดระวังกันด้วย
ซึ่งมีอะไรบ้างนั้นติดตามกันเลยในช่วงของคุณชนะ อยากเล่า
ถึงจะนอนน้อยแต่ก็อยากเล่านะจ๊ะ
คุณผู้ชมฮะหลายพื้นที่ในประเทศไทยกำลังประสบปัญหาน้ำท่วมนะ
จากปัญหาน้ำและเรื่องของโรคภัยที่มากับน้ำก็ต้องระวังฮะ
มีอยู่หกโรคที่ผมว่าช่วงนี้นะ
ขอพูดกันแบบตรงว่าต้องระวังแบบเน้นกันเลย
ไปกันที่โรคแรกนะครับที่มาจากน้ำ ยอดฮิต ฉี่หนู คือ
มันมาจากฉี่ของสัตว์เนี่ยนะฮะโดยเฉพาะหนูเนี่ยมันปะปนมากับน้ำ
แล้วถ้ายังไงรู้ไหมเท้าของเราขาของเรามีแผลสักเล็กน้อย
แล้วไปเจอกับเชื้อโรคนี้ที่มาทางน้ำแล้วก็มันจะซึมเข้าไปในร่างกายอย่างรวดเร็วนะครับ
วิธีการป้องกันก็อย่าไปย่ำลงในน้ำถ้าไม่จำเป็นนะครับแล้วทำความทำความสะอาดทุกครั้ง
หลังจากที่ไปเจอน้ำสกปรกมานะฮะ ค่ะ อะโรคที่สองครับท้องร่วงปัญหามันมายังไง
ก็มาจากความสะอาดแล้วก็คุณภาพของอาหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำดื่มฮะ
น้ำดื่มที่เราใช้บริโภคถ้าเกิดว่าในพื้นที่ของคุณเจอน้ำท่วมแบบนี้
มันมีโอกาสสูงมากที่น้ำดื่มเนี่ยมันจะปนเปื้อนกับเชื้อโรคมา
เป็นไปได้ ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้เราเนี่ย
เป็นโรคท้องร่วงได้ก็ระมัดระวังกันหน่อยในเรื่องการดื่มน้ำที่สะอาดนะครับ
ก็คือเอาน้ำที่มาจากขวดที่ยังไม่ได้เปิดอะอันนี้จะได้มั่นใจได้ว่าสะอาดจริงนะครับ
คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า โอ้ยโฆษณาต้องเข้าแล้ว
จะบอกแบบนี้นะฮะว่าความชื้นของน้ำทำให้เชื้อราเจริญเติบโตได้ดี
เท้าของเราที่ไม่สะอาดเนี่ยโอ้โหบอกเลยเป็นที่ที่เพอร์เฟคมากสำหรับเพาะเชื้อรา
ป้องกันก็คือหลีกเลี่ยงการสัมผัสน้ำ
ถ้าหากไปเจอน้ำมาเช็ดให้แห้งเลยฮะ
รวมถึงรักษาความสะอาดอยู่เสมอนะครับ
นอกเหนือจากนี้ไข้เลือดออกอันนี้ก็ต้องดูแลกันด้วย
น้ำท่วมน้ำขังมันเป็นแหล่งเพาะของพันธุ์ของยุงลายอยู่แล้วนะครับ
เป็นต้นเหตุของโรคไข้เลือดออกนะครับ
ยังไงซะก็พยายามแล้วกันเวลานอนแล้วก็กางมงกางมุ้ง

โรคเครียดครับก็เป็นอีกหนึ่งโรคนะครับ
ที่ทำให้เกิดขึ้นได้เพราะเจอน้ำท่วมมันเครียดอะ
ยิ่งน้ำท่วมขังน้ำสูงขึ้นไม่ลดสักทียิ่งเครียดครับ
วิธีการก็คืออย่างแรกเลยนะอันนี้พูดตรงนะ
ทำใจยอมรับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อันนี้เรื่องจริงนะต้องมีสตินะ

จริงคุณจะไปทำยังไงในเมื่อน้ำมันขังอยู่ในบ้าน

ทำใจแล้วอยู่กับปัจจุบันแล้วทำยังไงให้อนาคตมันดี

อันนี้ดีนะช่วยกันช่วยกันมันก็เครียดไปเหมือนกันแหละ

แล้วก็อีกโรคหนึ่งยอดฮิตในตอนนี้คือ

ในเรื่องของน้ำท่วมมันก็มากับน้ำได้เหมือนกันนะครับ
เรื่องของการเว้นระยะห่างมันก็ทำได้ยากใช่ไหมล่ะ

เพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องอยู่กันแบบ

ถ้าเกิดน้ำท่วมแล้วเราต้องไประวังเรื่องอื่นอีกอะไรอย่างนี้